คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเรื่องของการศึกษาหน่อยนะคะ
เพราะว่าทางด้านมูลนิธิไทยรัฐมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ
เป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับคุณครูผู้สอนสื่อมวลชนศึกษา
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่ภาคอีสานนั่นเองนะคะ
จัดการอบรมนี้ระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคมค่ะ
เป็นการให้คุณครูถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียน
โดยเน้นตรวจสอบแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารได้อย่างถูกต้องนะคะ
โดยนายมานิตสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐเป็นประธาน
ในการเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการ
เพื่อเพิ่มศักยภาพครูผู้สอนสื่อมวลชนศึกษา
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โดยมีผู้บริหารพร้อมด้วยคุณครู
และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โรงเรียนรวมแล้วกว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งการอบรมก็เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยาฉบับที่สี่

เพื่อมุ่งหวังที่จะส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาผู้เรียนและครู
ให้มีทักษะในการแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นระบบ
รวมถึงฝึกให้มีความสามารถในการรับข่าวสารด้วยหลักเหตุผลแล้วก็ความถูกต้อง
ผู้เรียนก็สามารถที่จะส่งสารในรูปแบบต่างให้กับผู้อื่นได้รับทราบ
ด้วยการใช้วิธีการที่หลากหลายนะคะ
รวมถึงการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารแล้วก็วิเคราะห์ข่าวได้อย่างถูกต้องค่ะ
ส่วนวิทยากรที่มาอบรมให้ความรู้นะคะก็ประกอบด้วยนักวิชาการ
มีผู้ทรงคุณวุฒิอย่างนายมานะติรยาภิวัฒน์คณบดีคณะนิเทศศาสตร์
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มีนายวิเชนโภชนุกูล
เลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐ รวมถึงนายดำริศวิริยกุล
บรรณาธิการภูมิภาคหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แล้วก็การอบรมครั้งนี้ค่ะจะจัดไปจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นะคะครับ